แต่ว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหัวค่ำได้
คุณยายคนนี้ค่ะไปถึงที่โรงพักยายโดนโกง

โอ้โห เยอะสิ เยอะนะ
แล้วพอยายพูดแบบนี้มันเกิดอะไรขึ้นยาย
ยายนั่งก่อนยายนั่งก่อนเล่าให้ฟังหน่อยค่ะยาย
ซื้อ มาหานางอะขานั่งบ่ตกบ่พ่อเจ้าเจีย โอ้ยยายมาคำเนาะ

เดี๋ยวสิถามผู้ใหญ่บ้านให้แต่ว่ามื้อนี้ย้ายกลับก่อนมัน
เงินห้าสิบล้านบาทกับรถเก๋งอีก
โอ้โหยาย
เงินห้าสิบล้านที่โดนโกง

ใช่แล้วมีอะไรแล้วรถเก๋งอีกเมื่อกี้

โอ้โหแล้วยายมาแบบเนี่ย
มาค่ำแบบนี้มาถึงที่โรงพัก

เอาจริงนะตำรวจที่โรงพัก
อันนี้เป็นโรงพักอยู่ที่สกลนครนะคุณผู้ชม
การที่ตำรวจต้องค่อยคุยกับยาย

อยู่ที่อำเภอสว่างแดนดินของสกลนคร
แต่แหมมาถึงโรงพักแล้วก็นั่งอยู่เนี่ย

แล้วยกมือไหว้ตำรวจตลอดเวลาเลยค่ะ
คือยายมาถึงยายก็บอกตำรวจเลยว่า
หมาที่บ้านยายโดนวางยาเบื่อไป

ยายเล่าให้กับตำรวจฟังนะ
มีตัวละครแบบเพียบเลยค่ะคุณผู้ชมเป็น
คนที่เกี่ยวข้องกับการโกงของยายอะ ตำรวจนะ แบบโอ้ยายเดี๋ยวนะ
ใจเย็นใจเย็นคือมันขนาดนี้เลยใช่ไหม แล้ว ตอนที่อัพคลิปนี้ลง
รีบกลับไปช่วยยายนะ หลายคนก็เป็นห่วงไงบอกยายอันนี้มันครับ
เรื่องจริงใช่ไหมถูกโกงห้าสิบล้านรถเก๋งอีกที่ดินอีกลอตเตอรี่
รางวัลที่หนึ่งอีกยังไงกันแน่เนี่ยแต่บางคนก็บอกว่าอ๋อด้วย
ความที่ยายอายุเยอะแล้วไงมีคนไปบอกว่าทวดของของเขาเนี่ย
อายุแปดสิบกว่าแล้วก็พูดว่าเงินหายของหายแต่จริงก็ไม่
หายไปไหนบางทีทานข้าวเพิ่งเสร็จก็บอกว่ายังไม่ได้
กินข้าว บางทีผู้สูงอายุอาจจะหลงลืมไปบ้างแล้ว
บางคนก็บอกว่าแต่อย่างหนึ่งยายจำดีนะชื่อตัวละครอะ
ครทำ อะไร ใช่ เพียบเลยค่ะอันนี้เดี๋ยวอาจจะต้องประสาน สิบกว่าคนนะนะ โอ้
กับทางครอบครัวเนาะแล้วก็ให้ครอบครัวช่วยดูแลคุณยายด้วยไม่
ใช่อะไรหรอกคุณผู้ชมปั่นจักรยานมามากับหมาแล้วทุ่มนึง
มาที่โรงพักแบบนี้อันตรายเป็นห่วงค่ะเกิดจักรยานไม่ได้
มีไฟเฟย์อะไรติดรถราขับมามองไม่เห็นเดี๋ยวชนยายเดี๋ยว
ยายจะเจ็บเอานะคะ ไม่รู้ยายมีลูกหลานหรือเปล่าจะได้ลองไป
ดูว่าที่ยายพูดมาเรื่องที่ดินเรื่องเงินเรื่องลอตเตอรี่
เรื่อง วางยาเบื่อหมาเนี่ย เป็นจริงบ้างหรือเปล่า ค่ะ เออ ค่ะ